คุณผู้ชมครับข่าวต่อไปผมขออนุญาตโปรยจากหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
เป็นข่าวที่กระทืบกันอ่วมที่ปอกุ้งเผาอะฮะ อืม
มอบตัวครบสิบสามคนนะฮะ ทหารหกพลเรือนเจ็ดยำสองตำรวจถึงสลบนะครับ
โอ้โหสรุปไว้ค่อนข้างจะครบประเด็นเลยนะฮะ ไปดูเหตุการณ์นะครับ
ที่กาดร้านปอกุ้งเผาย่านสะพานใหม่รุมทำร้ายลูกค้าก็คือ
สิบตำรวจเอกเชิดชายยอดเจริญ สังกัดกองกำกับการศูนย์รวมข่าว หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ผ่านฟ้านะครับ
ตำรวจเอกเอกวัตรแก้วปีลาสังกัดตำรวจทางหลวงชนบุรี
และนายจตุรงค์บุญเพ็งรอปภที่เข้าไปห้ามแต่ถูกกระทืบไปด้วยนะฮะ
พลตำรวจตรีพัฒนาแพทยนาวินนะครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองระบุว่า
ผู้ต้องหาทั้งสิบสามคนเข้ามอบตัวเข้ามอบตัวครบแล้วนะครับ
เป็นทหารบกชั้นประทวนหกนายครับที่มาทำงานรักษาความปลอดภัยนอกเวลาราชการ
แล้วก็พลเรือนอีกเจ็ดคน
โดยพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำทั้งสิบสามคนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทั้งหมดให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
จากนั้นก็ปล่อยตัวไปก่อนนะครับเพราะว่าเขาเดินทางมามอบตัวเองครับ
ครับเดี๋ยววันนี้สักเวลาประมาณสิบโมงครับ
พนักงานสอบสวนมีการนัดหมายทั้งหมดมาพบนะฮะ
ก่อนนำส่งฟ้องต่อสารแขวงดอนเมืองข้อหารร่วมกัน
ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กาย
หรือว่าจิตใจผู้อื่นครับมีโทษจำคุกนะฮะ
ไม่เกินสองปีและปรับไม่เกินสี่พันบาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
ในส่วนของร้านปอกุ้งเผาเองก็ล่าสุดมีคำสั่งให้ปิดชั่วคราวไปก่อนสามสิบวัน
หรือว่าประมาณหนึ่งเดือนครับเพราะว่าต้องตรวจสอบตามที่สำนักงานเขตสายไหม
ได้แจ้งความร้องทุกข์เอาไว้ว่าร้านนี้ไม่ได้มีการขออนุญาตก่อสร้างอาคารของร้าน
และไม่ได้ขออนุญาตให้เปิดสถานบริการ ทางพนักงานสอบสวนจึงดำเนินคดีกับผู้ดูแลร้าน
หาเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตและพระราชบัญญัติอาคารก็ผิดด้วยนะฮะ
ทีนี้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่พี่เบิร์ตโปรยไปเมื่อสักครู่ว่ามีทหารเข้าไปเกี่ยวข้อง
วันแรกที่เกิดเรื่องเนี่ยนักข่าวก็โทรไปสอบถามผู้บัญชาการฐานบกท่านใหม่เลยนะคะ
บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นความผิดส่วนตัวซึ่งก็ตรงกับที่ล่าสุดค่ะ
ทางสำนักการตำรวจแห่งชาติได้มีการเผยแพร่เอกสารในคดีบอกว่า
เป็นเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่
พนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐานในคดี
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายแล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

ส่วนทางกองทัพบกนะคะพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกบอกว่า
กรณีที่มีกลุ่มกาดแล้วก็มีทหารร่วมอยู่ด้วย
ทางนี้ค่ะเรื่องนี้ทางกระทรวงกลาโหมได้มอบให้เหล่าทัพ
ตรวจสอบว่ามีกำลังพลในสังกัดใดเกี่ยวข้อง
ไปพบว่ามีนายทหารชั้นประทวนสามนาย
สังกัดกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน
ขั้นต้นค่ะหน่วยต้นสังกัดได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วก็พิจารณาทัน
ขั้นต้นทางวินัยเรียบร้อยแล้วด้วยการขังเป็นเวลาสิบสี่วัน
บำเพ็ญประโยชน์ต่อสาธารณะอีกเจ็ดวัน
เป็นพฤติกรรมที่ผิดวินัยทหารไม่ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาและกองทัพบก
เรื่องของการห้ามกำลังพลเกี่ยวข้องกับสถานเริงรมและแหล่งอบายมุกนะคะ
รวมทั้งมีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงส่งผลกระทบต่อภาคลักษณ์ของหน่วยงาน
ต้องได้รับโทษตามกฎหมายและวินัยควบคู่กันไป
พร้อมกับประสานเรื่องคดีที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของตำรวจ
เพื่อจะให้ข้อเท็จจริงกับทุกฝ่ายด้วยค่ะ